แล้วก็แน่นอนล่ะค่ะพูดถึงน้องน้ำพูดถึงการเล่นน้ำแบบนี้
พวกเราเนี่ยเคยนำเสนอกันไปแล้วเรื่องของการไปเล่นทะเลโครน

ถูกไหมทะเลโครนสไลเดอร์ดินอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้องเลยค่ะวันนี้เราก็มีบรรยากาศของการเปิดงาน
อย่างเป็นทางการมาให้ดูกันว่าจะยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างขนาดไหน

โคลนมันสเวอร์
เคยพาไปแล้วทีนึง
งานนี้เขาจัดเป็นครั้งที่สิบแล้วคุณผู้ชม
ที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนั่นเองนี่
นี่พิธีกรนะเปิดงงเปิดงานก็ต้องมีโครนเปิดเปื้อนใบหน้า สไลเดอร์
สุดยอดจริงอะ โครนกระเด็นนะฮะ โครนเข้าตา

อันนี้ก็จะจมปากรักเธอตลอดไป
นะคุณผู้ชมนะแบบนี้บรรยากาศที่เห็นอยู่นี่คึกคักจริงนะคะ
มีกิจกรรมมากมายไม่ว่าจะเป็นการจัดสวนสนุกในบ่อโครน
การแข่งขันกีฬาลานโครนที่ทั้งมันทั้งฮาเนี่ยดูสิ
คนวิ่งข้างนอกวงรอบนอกอาจจะเหนื่อยหน่อยนะ
แต่ก็ทำให้กองเชียร์ก็สนุก
ผู้เข้าแข่งขันก็คึกคักโอ้โหมันหยดกันแบบนี้
ทุลักทุเลเหมือนกันนะคะ ใช่ค่ะต้องอาศัยความสามัคคีกันด้วยนะ
โอ้โห ทั้งแบบแรงต้องแรงดีเหมือนกันนะ โอ้โหสนุกจริงๆ ครับ
และนี่คุณผู้ชมก็ยังมีร้านอาหารทะเลรวมไว้บริการกว่าหกสิบร้านค้านะจ๊ะ
เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มทั้งความสนุกและความอร่อยทั้งกลางวันกลางคืนทีเดียวค่ะ
ถือเป็นอีกงานหนึ่งค่ะที่จะได้สัมผัสรูปแบบความสนุกที่ไม่เหมือนใคร
แล้วก็เป็นงานที่มีแห่งเดียวในประเทศไทยด้วย
เดี๋ยวปีหน้าครั้งที่สิบเอ็ดโครนมันเวอร์เขาจะเวอร์กันขนาดไหนนะ
จะไปลองเล่นดูเหมือนกันนะคุณนะน่าสนุกเหมือนกันนะเวลาบางทีเรา
อะไรอย่างนี้แต่พอมันเป็นโครนมันจะมีความหนืดกว่านิดนึง
แล้วก็แบบเล่นป่าเล่นป้ายกันอะไรอย่างนี้สนุก

ทุกซอกบอกเลยเข้าได้หมด